มีคุณแม่ท่านหนึ่งร้องเรียนมายังทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าอยากจะให้ช่วยติดตามความคืบหน้าคดีของลูกชายหน่อย

ตอนนี้พิการป่วยติดเตียงมาเจ็ดเดือน

นี่เป็นคลิปหลักฐานที่คุณแม่เขามีอยู่นะครับมีพลเมืองดีที่ขับรถผ่านมาพอดีเนี่ย เห็นเหตุการณ์พอดีคู่กรณีกำลังทำร้ายร่างกาย นายอารักษ์นะคนที่นอนอยู่กับพื้นที่ล้มนอนอยู่กับพื้นถนนนะฮะส่วนนายอานนท์คนที่นั่งเนี่ยเป็นพี่ชายนายอารักษ์ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเหมือนกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งกรกฎาคมปี
ในท้องที่สน.คันนายาว ตอนนั้นก็เป็นข่าวอยู่นี่นะฮะพี่กับน้องที่โดนแทงเข้าไป แม่ของคนเจ็บทั้งสองคนบอกว่าตอนนี้คดีไม่คืบหน้าเลยนะครับ โดยบอกกับเรานะครับบอกว่าวันที่เกิดเหตุลูกชายสองคนขี่จักรยานยนต์ไปทำธุระแล้วเจอกับคู่กรณีพอดีที่ปากซอยจตุโชติถนนค่ะ สุขาภิบาลห้า แล้วมีการตะโกนด่าทอกันไปมา จนกระทั่งลงมือชกต่อย

ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอีกครั้งหนึ่ง บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมทางคดีหน่อยนี่ฮะ ลูก
ชายคนนึงเนี่ยถูกแทงเข้ากลางหลัง คดียังไม่คืบหน้าแล้ว
คู่กรณีเองเนี่ยยังไม่ได้มาชดใช้เยียวยาอะไรเลย
ตอนนี้เหรอคะน้องก็เดินไม่ได้ ขับถ่ายเองไม่ได้ท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปนะคะไม่สามารถใช้การอะไรได้เลย แล้วก็เวลาถ่ายปัสสาวะนะคะจะต้องใช้สายสวนสวนปัสสาวะ แล้วก็จะ
ค่อยรู้สึกว่าจะฉี่จะอะไร

แล้วหลักฐานพี่ก็ให้ครบทุกอย่าง มีกี่คลิปพี่ส่งไปให้หมดแล้ว
มาเมื่อวันปลายประมาณกลางสัปดาห์ที่แล้ว ที่เข้าไปโรงพักแล้วเขาบอกว่าหลักฐานเขามีอยู่อันเดียว ครับ
แต่อันอื่นที่พี่ให้ไปไม่มี พี่ก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่พี่ไม่ไม่ซีเรียสเรื่องหลักฐานที่สามารถที่จะขึ้นศาลและพี่มีเปิดได้ที่มีหลักฐานตรงนั้นที่ศาลได้
แต่มาตอนนี้พี่โทรไปถามเขาบอกว่าคดีท่านรองให้ให้กลับมาแก้สำนวนใหม่
พี่ก็งงว่าแก้สำนวนเพื่ออะไร ทั้งๆที่เราให้ปากคำไปหมดแล้ว เอ่อ
หลักฐานทุกอย่างคุณก็ทำมาครบหมดแล้ว
ซึ่งมันผ่านไปเจ็ดเดือนแล้วอะค่ะ
ก็เลยถามความคืบหน้าคดีไปยังสอนอคณะยาวให้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเผื่อคุณแม่จะได้ทราบความคืบหน้าด้วยพันธมตเอกนเรนเครื่องสนุกนะครับ
ภูมิกับการสอนอคณะยาวท่านบอกว่า
ตอนนี้ฝั่งของคู่กรณีที่ไปแทงเขาเจ็บถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเกือบจะเสร็จแล้ว
ตอนนี้เหลือสอบปากคำพยานเพิ่มอีกหนึ่งปาก
จากนั้นก็จะสรุปสำนวนส่งฟ้องอายการได้คาดว่าภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้นี่แหละ
นี่ในส่วนของคดีอาญานะฮะ ส่วนทางพ่งทางแพ่งก็คงต้องว่ากันอีกทางหนึ่งนะฮะ ครับใช่ค่ะเดี๋ยว